หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางการอินโดนีเซียได้ไปตรวจยึดปุ๋ยกว่า สามสิบ ตัน
ซึ่งถูกขนส่งมาจากทางเรือจากมาเลเซีย
พร้อมกับชี้ว่าอาจจะถูกนำไปใช้ประกอบระเบิด

มาในวันนี้ทางการมาเลเซียได้แถลงข่าวนะครับ

ปุ๋ยทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย
ผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียเปิดแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
โดยเตือนว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าปุ๋ยน้ำหนักราว สามสิบ ตัน
ที่ถูกขนส่งโดยเรือจากมาเลเซีย
ก่อนจะถูกทางการอินโดนีเซียยึดที่ก่อบาหลี
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำไปประกอบระเบิด

ผู้บัญชาการตำรวจของมาเลเซียยังให้ความเห็นด้วยว่า
ปุ๋ยดังกล่าวถูกนำไปใช้โดยมีวัตถุประสงค์

วิธีการในการขนส่งรวมถึงปัจจัยแวดล้อมอื่น

ทางการมาเลเซียยังไม่สรุปด้วยว่าปุ๋ยทั้งหมดถูกนำมาจากประเทศมาเลเซีย แต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือกับทางการอินโดนีเซียในกระบวนการสอบสวนต่อไป ก่อนหน้านี้สถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ของออสเตรเลียรายงานอ้างเจ้าหน้าที่อินโดนีเซีย

ปุ๋ยที่มีส่วนผสมของแอร์โมเนียมไนเตรท
จะถูกชาวประมงลักลอบนำไปใช้ประกอบเป็นระเบิด

ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายครับ